คดีของคุณยู่ยี่ที่ถูกตัดสินถึงที่สุดแล้ว

กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ

ขนโคเคนไม่กี่มิลลิกรัมทำไมถูกจับหนักขนาดนั้น
แล้วก็คดีฆ่าคนตายทำไมไม่หนักถึงคดีเท่ากับคุณยู่ยี่

เพราะว่าทางด้านของรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ก็ระบุถึงกรณีของนางแบบชื่อดังยู่ยี่ชัชยา
ยังไม่เข้าข่ายหลักเกณฑ์ในเรื่องของการบรื้อฟื้นคดีอาญา

แต่ครอบครัวสามารถยื่นเรื่องให้กระทรวงยุติธรรมพิจารณา
แนวทางช่วยเหลือทางคดีได้
โดยนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมระบุครับว่า
หลักเกณฑ์ในการร้องขอให้มีการบรื้อฟื้นคดีอาญา
ขึ้นพิจารณาใหม่มีเงื่อนไขหลักสามข้อคือหนึ่ง.
พยานที่ขึ้นเบิกความในชั้นศาลเบิกความเท็จ
หรือเพื่อปรักปรำให้ต้องได้รับโทษ
สอง วัตถุพยานและพยานบุคคลที่นำสืบต่อสารเป็นพยานเท็จ
และสามมีพยานหลักฐานใหม่ปรากฏขึ้นโดยเป็นพยานหักล้าง
สำคัญว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดจริงอันนี้ข้อสำคัญนะครับ
ซึ่งกรณีของยู่ยี่อายุ สี่สิบสี่ ปีที่ถูกสารยกคำร้องดีกา
ส่งผลให้ต้องจำคุก สิบห้า ปี สาม เดือนนั้น

เบื้องต้นยังไม่พบว่าคดีของยู่ยี่จะเข้าหลักเกณฑ์ข้อใดเลยนะครับ
ในการที่จะร้องขอให้มีการบรื้อฟื้นคดี
รวมถึงคดีนำเข้ายาเสพติดประเภทโคเคนเข้ามาในราชนาจักร
ไม่ได้คำนึงถึงปริมาณว่าของกลางจะน้อยหรือจะมากก็ตาม
และบทกำหนดโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต

การนำยาเสพติดเข้ามาราชนาจักรนะครับ
ขณะที่ตัวจำเลยไม่ยอมรับผิดแต่ต่อสู้คดี
จึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษนะครับ
ก็ได้ชี้แจงเรื่องของคดีคุณยู่ยี่ออกมาแบบนี้
อกจากนี้รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมยังกล่าวด้วยว่าคดีนี้

สามารถเข้ายื่นคำร้องให้กระทรวงยุติธรรมช่วยเหลือได้
ส่วนจะเข้าข่ายยื่นเรื่องขอบรื้อฟื้นคดีได้หรือไม่
ไม่สามารถตอบได้ชัดเจนในขณะนี้
เนื่องจากการพิจารณาคดีในชั้นศาล
หยิบยกข้อต่อสู้ทุกอย่างขึ้นมาพิจารณารอบด้านแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการตอบสังคมด้วยตอบโลกโซเชียลด้วยนะฮะ